ดูความคืบหน้ากรณีที่โจรสาวไปวิ่งราวทรัพย์ก็คือไปได้ทองรูปภัณฑ์เนี่ย
สามเส้นน้ำหนักรวมสิบเอ็ดบาทมูลค่ากว่าสองแสนบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวานนี้
ตำรวจสพปลวกแดงไปจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะที่บ้านพัก
ส่วนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากที่มีภาพนี้ปรากฏออกไป
ชาวเน็ตก็ช่วยกันค่ะพลังโซเชียลช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์
ปรากฏว่าสามีของคนร้ายสามีของโจรสาวอะไรเนี่ย
ไปแชร์ด้วยค่ะไปแชร์ด้วย ก็ภาพเมียตัวเอง
ใช่แต่ก็ไม่รู้นะว่าเป็นเมียตัวเองเป็นคนทำ
ทีนี้เนี่ยตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ
สาวรายนี้ก็คือนางสาวบุญแตงชินภูเขียวอายุสามสิบหกปี
ไปจับกุมได้ที่บ้านพักค่ะ หลังจากที่สืบทราบมาว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ย
ไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ร้านทองภูมิฐานกลางตลาด
มาบยางพรได้สร้อยคอทองคำไปเนี่ยนะคะ
สามเส้นน้ำหนักรวมสิบเอ็ดบาทมูลค่าสองแสนบาท
ซึ่งการจับกลุ่มเนี่ยตำรวจสามารถยึดของกลาง
เป็นสร้อยคอทองรูปภัณฑ์หนักห้าบาทหนึ่งเส้นเงินสดเกือบห้าหมื่นบาท
รวมทั้งเสื้อผ้าที่ผู้ต้องหาใส่วันก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชม
เบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่าตัวเธอเองเป็นสาวโรงงาน
นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้แล้วก็ก่อเหตุเพียงคนเดียว
เพราะว่าต้องการหาเงินไปถ่ายรถเก๋งที่ติดไฟแนนซ์
เล่าบอกว่าหลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่โรงงานนะ
จอดรถทิ้งไว้หลังจากนั้นก็นำ
สร้อยข้อมือสร้อยคอ
น้ำหนักเส้นละสามบาทรวมทั้งสิ้นหกบาท
ขายที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้า
ได้เงินมากว่าหนึ่งแสนบาทแล้วก็นำเงินห้าหมื่นบาทเนี่ย
ไปถ่ายถอนเนี่ยรถคันนี้มา ได้กลับคืนมานะคะ
สุดท้ายแล้วแต่ก็ไม่รอดนะคะ
เจ้าหน้าที่สามารถตามไปจับกลุ่มได้ต้องชมนะ
ชมตำรวจสพปลวกแดงนะทำงานได้ไวนะ ก่อเหตุวันจันทร์วันอังคารจับได้ ใช่
แต่ขอบคุณสามีมากกว่าที่ช่วยเป็นพลังโซเชียลแชร์ให้